หลังจากมีคำสั่งคสช.ล่าสุดออกมาเมื่อวานนี้นะคะ
ที่บอกว่ามีการร้องเรียนเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาการแบ่งเขตการเลือกตั้ง
ก็เลยทำให้มีการขยายระยะเวลาออกไปก่อน
ให้กรกตแก้ปัญหาในเรื่องนี้
ก็เลยทำให้มีคำถามตามมาว่าถ้าหากว่ามีการขยายเวลาตรงนี้เนี่ย
มันจะทำให้ต้องเลื่อนวันเลือกตั้งหรือเปล่า
ตรงนี้หลายพักการเมืองเขาก็เลยกังวลใจว่าจะเลื่อนหรือเปล่า
แล้วถ้าเลื่อนจะส่งผลยังไงบ้าง
เรามาดูความเคลื่อนไหวของแต่ละพักการเมืองล่าสุดกันหน่อยนะคะ
เริ่มจากทางพักพลังประชารัฐค่ะ
นายสุวิทย์เมสินทรีย์รองหัวหน้าพัก
พร้อมด้วยนายกรอบศักดิ์ภูตระกูลโคศกภักดิ์
ก็ได้นำนักวิชาการนักธุรกิจรุ่นใหม่

แล้วก็เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอในวันพรุ่งนี้ค่ะ
นายสุวิทย์มั่นใจว่าคำสั่งคอสชที่ออกมาล่าสุดเมื่อวานนี้

ไม่เกี่ยวกับความพร้อมของพรรคพลังประชารัฐอยู่แล้ว
และส่วนตัวเห็นว่าการเลือกตั้งควรเดินหน้าต่อนะคะ
ก็เป็นความคิดอ่านของพักเล็กนะครับ
แต่ผมคิดว่าถ้าถามผมโดยส่วนตัวนะครับ
ผมคิดว่ามันควรจะต้องเดินหน้าไปแล้วนะฮะ
มันก็มันเมื่อกำหนดกำหนดไว้วันไหนมันก็คงจะต้องเป็นวันนั้นนะครับ
เราพร้อมมากเลยเราเราเราพร้อมนะฮะคือถ้า ประกาศว่าพรุ่งนี้เลือกตั้งเราก็พร้อมที่จะเลือกตั้งแล้วนะครับก็มายังไงเราก็ตามกติกานะครับเอา
เอานี่ก็เป็นการคาดเดากันมากกว่านะครับ
ก็บอกว่าเป็นคำสั่งที่ช่วยให้กรกตไม่ต้องถูกฟ้องร้องในภายหลัง
ก้ปัญหาแบ่งเขตเลือกตั้งที่พบข้อร้องเรียนเป็นจำนวนมาก
คำสั่งยังเขียนเพิ่มเติมให้การสัญหาผู้สมัครสอสอ
มีไปจนถึงวันสมัครรับเลือกตั้งได้
ทำให้มีความชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับรถแมพการเลือกตั้ง
ส่วนตัวก็เลยบอกว่าไม่เห็นสัญญาณที่จะต้องทำให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไปนะคะ
แต่ว่านักการเมืองบางส่วนเองก็ยังคงติดใจต่อคำสั่ง
อย่างเช่นคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
ก็เห็นว่าการเป็นการใช้อำนาจแทรกแทรงการทำหน้าที่ของกรกตอย่างเห็นได้ชัด
ทั้งที่กรกตได้รับฟังเสียงจากประชาชนมาแล้ว
โดยเชื่อว่าเพื่อเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับพักการเมืองที่อยู่ฝั่งรัฐบาล
และคำสั่งนี้กระทบต่อการแบ่งเขตเลือกตั้งนะของพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกันกับทุกพรรคด้วยนะครับ
การเอารัฐเอาเปรียบเนี่ยเราถือว่าเป็นการเอารัฐเอาเปรียบอยู่แล้ว
แต่สิ่งที่ไม่น่าห่วงใยว่าการนอกจากการเอารัฐเอาเปรียบเพื่อที่จะให้ตัวเองได้เปรียบทางการเลือกตั้งมากที่สุดแล้วเนี่ย
สิ่งที่น่าห่วงใยคือว่าเริ่มต้นยังไม่ทันเริ่มสู่ฤดูการเลือกตั้งก็เป็นแบบนี้แล้ว
แล้วถ้าเข้าสู่การฤดูการเลือกตั้งแล้วเนี่ยเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันจะบริสุทธิ์ยุติธรรม แล้วก็ ปราศจากการซื้อสิทธิ์ขายเสียง
มาดูความเห็นของอีกหนึ่งพักนะครับนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่นะฮะ
เรื่องนี้คอสชเป็นคนเขียนเป็นคนอนุมัติ
แต่พอมาถึงวันนี้กลับไม่ทำไม่ได้ตามรถแมพ
ก็เลยจะใช้มาตราสี่สิบสี่ในการแก้ปัญหา
ก็จึงเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากสำหรับประเทศไทยนะครับ
การแบ่งเขตเลือกตั้งยิ่งช้าเป็นอุปสรรคต่อพรรคการเมือง
ที่จะวางแผนและกำหนดกลยุทธ์และยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของตัวเองนะครับ
เราเรียกร้องให้กรกตมีอำนาจเต็มที่ในการแบ่งเขต
ซึ่งเป็นอำนาจชอบทำของกรกตและคอสชไม่ควรจะมายุ่งเรื่องนี้
ไม่งั้นก็จะถูกมองว่าการแบ่งเขต จะเป็นไปเพื่อพรรคที่สนับสนุน
การสืบทอดอำนาจของคอสชนะครับ
ดังนั้นเราเห็นว่าเพื่อให้การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นสง่างาม
ขอสชต้องไม่ยุ่งเรื่องนี้
ด้านหัวหน้าพักประชาธิปไตยใหม่นายสุรทินพิจารณ์
ก็เตรียมเดินทางไปยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ค่ะ
เพื่อสนับสนุนให้เดินหน้ารถแมพเลือกตั้ง
เพราะไม่เห็นด้วยที่จะเลื่อนออกไปอย่างที่พักการเมืองพักเล็กกว่า ยี่สิบ พักเตรียมเสนอ
เพราะไม่ควรนำปัญหาของตัวเองมาดึงเกมทำให้การเลือกตั้งต้องเลื่อนออกไปนะคะ